มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
หมู่มวลในคราบมิจฉาชีพมันเยอะซะเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดโดนอีกแล้วสำหรับแม่โบแวนด้าค่ะ
คราวนี้ตั้งเป็นเพจปลอมนะคะ
เป็นของคุณปอทฤษฎีเรียรายเงินคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็แอบอ้างชื่อคุณปอร้ายต่อหลายสิ่งเลยค่ะ
แล้วก็แฟนคลับตาดีเขาไปเจอมา
แล้วก็บางคนนะแฟนคลับหลงเชื่อไปด้วยค่ะ
ก็มีการโอนเงินนะคะร่วมบริจาคร่วมสมทบทุนอะไรต่าง
งานนี้แม่โบแวนด้าออกตัวเลยนะคะ
บอกว่าแบบนี้ไม่โอเค
พวกของปลอมแบบนี้มันแบบไม่ดีอะ
แล้วก็คือแม่โบกับครอบครัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
อยากให้หยุดการกระทำแบบนี้สักทีค่ะ
มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วล่ะค่ะเป็นระยะระยะ
แล้วก็มีการแจ้งจากแฟนคลับต่าง
ว่ามีการคอปมาให้ว่ามีการขายเสื้อบ้าง

ทำแล้วเอาเงินไปทำอะไรแล้วทำไม
ไม่ไม่มาคุยกับเราก่อนแล้วพอเราบอกว่า
ขอความร่วมมือไม่ทำได้ไหม อ่าแล้วเขาก็โอเค
เงียบไปก็ไม่มีการทำอะไร
อะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะสักพักก็มีมาอีกแต่ว่า
ไม่รู้ว่าคนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เลยทำได้อย่างเดียวก็คือการการแชร์ช่องทางของ
เรา ว่าแล้วก็บอกให้แฟนคลับช่วยกระจายกระจายกันให้หน่อยนะ ถ้าอยากจะติดตามหรือว่าอยากจะร่วมสมทบทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช็คดีๆดีกว่า

ก็ไม่ได้มีการเรียรายเงินแฟนคลับนะคะถ้าเกิด

ต่อปากในบรรดากลุ่มแฟนคลับนะคะก็ดูดีดีกว่า
มิจฉาชีพมันเยอะเนอะเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะเช็คก่อนนะคะคุณผู้ชม